ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่จะให้คุณผู้ชมดูคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
เป็นเรื่องของรถพ่วงข้าง รถพ่วงข้างข้ามถนนอยู่แล้วเก๋งมาด้วยความเร็ว
โอ้ไม่อยากจะนึกภาพเลย ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นลองดูกันเลยค่ะครับ
โอ้จังหวะนี้คุณผู้ชมพอซูมไปแล้วก็เห็นแบบชัดเลยนะ
จังหวะที่รถพ่วงข้างเหมือนจะข้ามมาแล้วเก๋งมาทางตรงมาแบบเร็วอะค่ะ
ใช่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เลยนะฮะ
ตั้งแต่รถพ่วงข้างคุณรถซาเล้งข้ามมาจากฝั่งนู้นนะ

ใช่ค่ะก็ชนกันแบบจังแบบนี้
คนที่อยู่ในรถซาเล้งเนี่ยนะกระเด็นตกรถได้รับบาดเจ็บค่ะ
นี่เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
จุดตรงนี้คือถนนสายร้อยเอ็ดโพนทองที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วดูสภาพโอ้โหนี่เห็นไหมคะ

คนเจ็บเนี่ยรถเก่งยาริสเนี่ยนะ
ด้านหน้าก็มีรอยเฉียวชนที่กันชนหน้าขวายุบ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างรถซาเล้งพลิกตะแคง
รวมถึงมีมอเตอร์ไซคอนด้าเวฟสีน้ำเงินเนี่ย

คนเจ็บมีอยู่สามคนค่ะคุณผู้ชม
มีผู้หญิงอายุประมาณสักไม่เกินสามสิบปีโอ้โหเป็นแผลเปิดเห็นกระดูกเลย
ส่วนผู้ชายอีกสองคนเนี่ยคืออายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีก็มีแผลฉีกขาดที่ขา
ขาผิดรูปก็ขาหักเนี่ยนะคะไม่รู้สึกตัว
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพลทองก่อน
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุ
คนที่ขี่รถซาเล้งข้ามถนน
จังหวะนั้นเนี่ยยาริสสีดำคันนี้ขับมาตามทางหลักไง
แล้วมาเร็วเป็นจังหวะที่มาเร็วแล้วก็ชนกันแบบอย่างแรงชนกันจังเลยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเห็นจากหลังเหตุการณ์แล้ว
ดูวันนี้หน่อยนักข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ในจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ค่ะ
ถนนเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงเดี๋ยวเอาให้คุณผู้ชมดูนะคะ
มันเป็นพื้นที่ชุมชนนะคุณนะ ใช่เป็นถนนในหมู่บ้านตัดกับถนนสายหลักร้อยเอ็ดโพนทองนะคะ
ก็มีโรงเรียนมีชุมชนคือตรงนั้นมันเป็นแหล่งชุมชนคนอยู่เยอะ
ชาวบ้านเขาก็ข้ามถนนไปมาตรงเส้นนี้ทีเนี้ยเราไปคุยกับร้านที่เขามีกล้องวงจรปิด
ร้านนี้เลยมงคลจักสารเห็นไหมเขาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ที่ตรงหลังคาหน้าร้านเนี่ยนะคะ
ไปคุยกับพี่โอภาษที่เป็นเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นน่ะผมได้ยิน
ถามว่าพี่พี่แล้วพี่เห็นไหมผมไม่เห็นผมหันหลังขายของอยู่แต่ว่าเสียงมันดังสนั่นเลยสองครั้ง
แล้วรถเก๋งชนกับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแล้วรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดข้างทางด้วย
ทีนี้มันมาจากสาเหตุมันก็มาจากพอพ่วงข้างเขาออกมา
แล้วรถเก๋งมาทางตรงมาด้วยความเร็วไง พี่พี่อยากอยากให้มันมีการแก้ไขปัญหานี้ยังไงไหม
พี่โอภาสเขาบอกว่าจริงผมอยากให้มีป้ายเตือนนะให้ลดความเร็วหน่อยหรือว่าติดไฟส่องสว่างเพิ่มเติม
เพราะว่าคิดดูสิหมู่บ้านเราเนี่ยมีเสาไฟส่องสว่างห้าต้นเองอะ แต่ว่าถนนในชุมชนเนี่ยมันยาวไปสักประมาณเกือบเกือบโล ครับ
คือช่วงกิโลหนึ่งนะคุณมีไฟส่องสว่างแค่ห้าต้น มันจะพออะไรนะเขาบอกว่าโอ้โหสองร้อยเมตรทีต้นหนึ่งสองร้อยเมตรทีต้นหนึ่ง ใช่ค่ะ
มันไม่พอนะครับ พอกลางคืนมันก็จะมืดแบบนี้พอเช้ามืดนะยิ่งคนเข้ามาจับจ่ายซื้อของมาตลาดอะไรแบบนี้ก็มืดเหมือนกัน ใช่ค่ะใช่
แล้วนี่คุณพี่โอภาสเขาบอกด้วยนะว่าที่ผ่านมาก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้บ่อย ดังนั้นค่ะ อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาจัดการมาแก้ไขปัญหาหน่อยทั้งเรื่องของป้ายเตือนหรือว่าไฟส่องสว่างต่างๆเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจก็เก็บหลักฐานทั้งหมดนะแล้วก็เดี๋ยวเมื่อกี้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านพี่เขาก็ต้องเอามาตรวจสอบด้วยแล้วก็ต้องเอาคนขับรถคู่กรณีเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะคะ ครับ